สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นนะคะ
กับดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ค่ำคืนวันพุธที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
เจาะประเด็นในวันนี้นะคะ เราไปเริ่มกันด้วยคดีฆาตกรรมไฮโซเชอรี่กันนะคะ
ซึ่งเธอก็ถูกทุบด้วยไม้เบสบอลนะคะ เสียชีวิตภายในห้องพักที่โรงแรมหรูในย่านลาดพร้าว
ซึ่งตำรวจสืบสวนสอบสวนจนตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะไนโก้อัศยาลูกน้องคนสนิท
หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ยังขับรถเบนซ์ของผู้ตายไปจอดทิ้งไว้ที่จันทบุรี
ตอนนี้ก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ เราไปติดตามคดีนี้จากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านถนนประดิษฐ์มนูธรรมเขตลาดพร้าว บันทึกภาพนางสาวทิติมาตั้งวิบูลย์พาณิชย์
อายุ สามสิบเก้า ปี หรือเชอรี่ ไฮโซสาวนักธุรกิจชื่อดัง
ขณะเข้าไปภายในห้องเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
ของคืนวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีนายอัศยาชัยพาหรือโก้
อายุ สามสิบสาม ปี ลูกน้องคนสนิทเข้าไปในห้องด้วย
นี่เป็นภาพสุดท้ายก่อนเธอกลายเป็นศพโดยพบว่าถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในห้องนอน
มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งบริเวณขมับขวาจนกระโหลกยุบ
อาวุธที่พบในที่เกิดเหตุคือไม้เบสบอลเปื้อนเลือดอยู่บนเตียง
กลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ปกตินางสาวทิติมา
จะมีการคุยกันในกลุ่มไลน์พนักงานบริษัท กระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
นางสาวทิติมาไม่มีการโต้ตอบ ทางญาติจึงได้โทรศัพท์เข้ามือถือ
แต่กลับพบว่านายอัศยาเป็นผู้รับสาย และบอกว่านางสาวทิติมา
กำลังทำบุญไม่สามารถรับสายได้ เมื่อโทรกลับไปอีกครั้ง
ปรากฏว่าไม่มีผู้รับสาย ญาติจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความคนหาย
จนมาพบว่ากลายเป็นศพแล้ว สอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิด
วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบห้านาที
นายอัศยาเดินออกจากห้องเพียงคนเดียวลงมาที่ลานจอดรถ
ก่อนขับรถเบนซ์สีบรอนหมายเลขทะเบียน หก กไก่ทพเท่า หนึ่งเก้าสามเจ็ด
กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นรถของนางสาวทิติมาออกไป
ตำรวจสืบสวนสอบสวนจนทราบเบาะแสและพบรถของนางสาวทิติมา
ถูกจอดทิ้งไว้บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีแต่ไม่พบตัวนายอัศยา
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่านายอาสยาขับรถมาจอดบริเวณดังกล่าว
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
นั่งมากับผู้ชายอีกหนึ่งคนก่อนจะข้ามไปฝั่งประเทศกัมพูชา
จากนั้นได้ย้อนกลับเข้ามาประเทศไทย
เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
หลังจากที่คนร้ายออกมาเนี่ยนะครับ
ก็ได้นำรถรถยนต์ของทางผู้เสียชีวิตไปด้วย

ตอนนี้ทางเราก็ประสานทั้งพื้นที่ทั้งตมประสานไปหมดแล้วครับ
ก็กำลังตามหาติดตามตัวอยู่ครับ
สำหรับนางสาวทิติมาผู้ตาย

จากการสืบสวนพบว่าทั้งสองคนมีความใกล้ชิดกัน
โดยนายอัศยาเป็นลูกน้องในเครือบริษัทของผู้ตาย
ทำหน้าที่ดูแลบัญชีและทรัพย์สิน

ทั้งคู่มาเปิดเช่าห้องพักอยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ส่วนปมเหตุฆาตกรรมเฮี่ยมครั้งนี้
ตำรวจตั้งไว้สองประเด็นคือเรื่องชู้สาวและเรื่องการพนัน
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง
กว่าจะได้ตัวผู้ต้องหามาสอบสวน
ซึ่งคาดว่าจะติดตามตัวได้ในเร็วนี้
อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน